มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงหมาหอน
หลังจากนั้นมีรูปร่างขาวไปยืนอยู่หน้าบ้าน

แต่เขาบอกว่าก่อนเขาจะเห็นอะไรแบบนี้
เท่ากระดูกของย่าเขาเนี่ยเข้าตา
กระเด็นเข้าตาหลังจากเท่ากระดูกของย่าเข้าตา

ได้ยินแต่กำลังดูที่วงอยู่ว่า

อะไรขาวอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่มีขาเนี่ยฮะ

คลิปนี้มันความยาวสักประมาณสักหนึ่งนาทีได้นะ

ก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นรูปร่างของอะไร

มันเป็นเหตุการณ์ที่หมากำลังเห่าหอนเต็มไปหมด

แต่ถ้าเกิดว่าเราเพ่งไปสังเกตไป

มันมีบางอย่างคล้ายกับคนสวมเสื้อสีขาว
แต่ไม่มีใบหน้า

แล้วก็แบบชะโงกมองหาคนข้างในอย่างนี้เหรอ?

มันต้องไม่ติดผีสิคุณถ้ามันเป็นผีอะ

จักรพงศ์คนถ่ายเขาบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเก็บเท่ากระดูกของคุณย่าที่เพิ่งจะเสียชีวิต
แล้วก็เอาไปทำพิธีลอยอังคารแล้วเก็บบางส่วนไว้ที่บ้าน
ระหว่างที่กำลังก้มใช้มือกวาดเท่าอัฐิอยู่เพื่อจะหาฟันของคุณย่า
เอาไว้เก็บไว้บูชาทำล็อกเก็ตอะไรก็ว่ากันไป
จู่มันมีลมพัดเข้ามาแรงมาก
แล้วเศษขี้ผงซึ่งเป็นขี้เท่ากระดูกเนี่ยลอยเข้าที่ตาเขา

ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรมากครับเพราะว่าเข้าใจว่าคงเป็นลมพัดปกติ
ก็เลยเอามือปัดฝุ่นขี้เท่ากระดูกออกไป
แล้วก็เก็บกระดูกคุณย่าใส่โกรธแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
นะครับ หลังจากกลับมาที่บ้านเริ่มมีอาการแปลกๆคุณผู้ชม
คือหมาในชุมชนในบ้านเอ๊ะมันเห่าหอนทุกคืนจากที่มันไม่เคยเห่าไม่เคยหอนนะฮะ
แล้วคืนวันอาทิตย์เนี่ยนะตอนนอนก็ฝันเห็นมีผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
ผมขาวยาวปากบากไปยืนคุยหน้าบ้านแล้วก็ในฝันเนี่ย
นายจักรพงศ์ก็ทำท่าเอื้อมมือไปจับที่ตัวคุณยายคนนั้น
ปรากฏว่าพอเอื้อมมือไปเนี่ยคุณยายคนนั้นกลับทำท่าจะกินนิ้วเขา
เหมือนจะเอาอะไรเข้าไปในปากนะฮะ
แล้วก็เหมือนจะมีการจะยัดมีก้อนกลมคล้ายกับลูกบอลใส่ไปที่ท้อง

วันต่อมาก็มีคนทักแปลกหลายคน
หมายังคงหอนไม่หยุดทุกวันสุดท้ายไม่สบายใจนะ
กลัวว่ามันจะมีอะไรมาทำให้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่าถ้าที่บ้านเขามีเหตุการณ์แปลกเนี่ย
ในซอยจะมีคนเสียชีวิตหมาก็จะเห่าหอนแบบนี้
ครอบครัวก็เลยแนะนำให้ห้อยท้าเวสุวรรณ
เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น

เราก็มีการไปคุยกระดูก
ขุยขุยถาดเก็บกระดูกที่เป็นเป็นเหมือนขี้เท่าอะไรอย่างนี้ครับ

มันฟุ้งขึ้นมาแล้วแบบพัดมาทางเราเต็ม

แต่พอหลังจากกลับมาที่บ้าน
ณวันอาทิตย์หมาก็หอนเย็นวันนั้นเลย

เพราะว่าในความฝันเหมือนเขามาทักเราในความฝันนะครับ
ว่าว่าเขาเป็นคนแก่เป็นผู้หญิงผมขาว
แล้วก็เหมือนในลักษณะมีมาจับมือเรา
แล้วเหมือนทำท่าจะกิน ไปที่นิ้วเราอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ร้องแบบ อะไรประมาณอย่างนี้ครับ
แค่เล่าแค่เล่านี่ก็น่ากลัวนะแห่อย่างนี้ด้วย

ทีนี้หลังจากเจอเรื่องแปลกนะไม่ใช่แค่ตัวเขาฝันนะคุณรัชพรคุณผู้ชม
คนใกล้ชิดเขาหลายคนมาทักว่าเฮ้ยฝันเห็นคุณน่ะจักรพงศ์

ฝันเห็นเขานั่งในงานศพ
บ้างก็เห็นว่านายจักรพงศ์เอามือล้วงคอแล้วหยิบเชือกออกมาจากคอแบบขย้อนออกมา
ตอนนี้ตัวเขาเองบอกพอมีคนทักมากขึ้นมันเริ่มไม่สบายใจ
มันเริ่มกังวลแบบ จริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่มันเริ่มไม่สบายใจแล้ว
นะคะถ้าเท่ากระดูกเข้าตาอะไรแบบนี้ แต่จริงเป็นเท่าของคุณย่าตัวเองไงมันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันแค่ไหนนะครับ
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อแล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนจะคิดเห็นเป็นแบบไหนอย่างไร